เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของฟ้าฝนกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยฝนตกลงมาในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่จังหวัดพัทธลุงคุณผู้ชมครับ

มันถล่มตลาดคนเดินกลางเมืองเลยทีเดียว

เหล่าบรรดาลูกค้าเก็บของวิ่งหนีกันจ้าระหว่าง

เนี่ยค่ะฟ้าฝนมันถล่มลงมาแบบนี้เลย
นี่ตลาดถนนคนเดินที่หน้าสถานีรถไฟ

ฝนตกหนักลมกระโชกแรง

ก็อย่างที่เห็นคือรีบเก็บของ

ก็รีบวิ่งขึ้นรถกลับกันออกไปหมด
อย่างที่บอกว่าโอ้โหมันตกหนักจริง

ข้าวของพังเสียหายหมดเลยค่ะ
หลายคนบอกว่าขายของต่อไม่ได้แล้ว

แม่ค้าบางคนบอกว่าขายของมาเป็นสิบปีแล้ว

แล้วก็ไม่ทันตั้งตัวจริงค่ะ

ก็ต้องบอกว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจริง

ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็มีการประ
จะมีไปจนถึงนะคะวันที่

ก็ประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ย

น้ำป่าหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ